ต้องบอกว่าตัวเลขในแต่ละวัน
คือตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ลดลงต่อเนื่องตามลำดับนะคะ
ถือว่ามาตรการต่างที่เราดำเนินการมา
ความร่วมมือของพี่น้องประชาชน

เพราะว่าผู้ป่วยรายใหม่ล่าสุดวันนี้มีเพียงเจ็ดรายเท่านั้นค่ะ
แต่ทางท่านโฆษกสบคบอกว่าผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้น
ส่วนใหญ่เกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้า
ก็เลยแนะนำว่าการเว้นระยะห่างยังสำคัญมาก
ถึงแม้ว่าอยู่ในบ้าน อยู่บ้านเดียวกันก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะ
อันนี้สำคัญจริงถ้าทำตรงนี้ได้เพิ่มอีกหน่อยนึงนะ
ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ก็จะลดน้อยลงเรื่อย
ต่อเนื่องอาจจะกลายเป็นศูนย์ในเร็วนี้นะคะ

โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคเป็นผู้แถลงนะคะ
ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้มีเพิ่มเจ็ดราย
เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดห้าราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งรายคือมีประวัติไปในสถานที่ชุมนุมชน
อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือหาแหล่งติดเชื้อหนึ่งรายเป็นชาวจีนแต่อยู่ในประเทศไทย
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น สี่สิบสาม รายค่ะ มีผู้เสียชีวิต สอง ศพ เป็นผู้เสียชีวิตรายที่ ห้าสิบสาม เป็นผู้ชายนะคะ
คนไทยค่ะอายุห้าสิบสองปี มีอาชีพธุรกิจส่วนตัวมีประวัติไปร่วมประชุมกับผู้ป่วยยืนยันรายก่อนหน้านี้
เริ่มป่วยตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคมค่ะ อาการก็คือมีไข้ปวดเมื่อย ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ ส่งตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วอาการก็แย่ลงเรื่อยๆนะคะเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด เมษายนด้วยอาการระบบทางเดินหายใจล้มเหลวไตวายเฉียบพลัน
ผู้เสียชีวิตรายที่ห้าสิบสี่เป็นคนไทยเป็นผู้หญิงค่ะอายุหกสิบสามปีมีอาชีพค้าขายมีประวัติสัมผัสกับคนในครอบครัวก็คือสามีกับ หลานนะคะที่ป่วยโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้ครับ
และผู้เสียชีวิตรายนี้มีภาวะอ้วนค่ะเริ่มป่วย ยี่สิบสี่ มีนาคมมีอาการไข้คลื่นไส้หนึ่งเมษายนเข้าโรงพยาบาลมีอาการหายใจเหนื่อยหอบอ่อนเพลียแล้วอาการก็แย่ลงเรื่อยๆนะคะมาเสียชีวิตในวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนด้วยอาการปอดอักเสบติดเชื้อและระบบหายใจล้มเหลว
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด ราย กลับบ้านได้แล้ว ครับ

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดภายในครอบครัว ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดในภูมิภาคอาเซียนค่ะ